พูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลทีมชาติไทย

ใช่ฟุตบอลทีมชาติไทยนี่ก็หลังจากที่แยกทางกับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
ตอนนี้นะคะก็เตรียมที่จะสัญหาโค้ชคนใหม่เพื่อที่จะมารับหน้าที่
เพราะว่ายังมีโปรแกรมสำคัญรออยู่
ใช่ไปดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะครับ
การหาข้อสรุปของทีมชาติไทยในรุ่นอายุยูยี่สิบสามก็คืออายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เผยว่าเตรียมที่จะประกาศรับสมัครหัวหน้าภูมิสอนคนใหม่ภายในสัปดาห์นี้นะครับ
ทั้งฝึกสอนชาวไทยแล้วก็ต่างชาติเรียกว่าเปิดโอกาสเต็มที่นะครับ
ที่จะมายื่นโปรไฟล์เพื่อพิจารณากัน
โดยยังไม่ได้กำหนดระยะเวลาแต่ก็ยืนยันว่าจะสัญหาผู้ที่เหมาะสมที่สุดในการเข้ารับตำแหน่ง
ก็คือยังไม่ได้มองในเรื่องของระยะเวลาว่าจะใช้เวลาสักกี่วันกี่อาทิตย์ในการที่จะสัญหาโค้ชคนใหม่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพยายามหาให้เร็วที่สุดแหละ
ก็คือถ้ามีโค้ชคนไหนเข้ามาก็จะค่อยเลือกแล้วหาคนที่เหมาะสม
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองเหมือนกันก็คือบทบาทของโค้ชเฮงวิทยาลหกุลนะคะ
ก็มีการยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าจากนี้ไปโค้ชเฮงก็จะไม่ได้รับหน้าที่ประธานเทคนิค
ก่อนที่จะพิจารณาคัดเลือกต่อไปและก็ยืนยันด้วยนะคะว่าผู้ที่จะมารับหน้าที่ในตำแหน่งนี้
ส่วนหนึ่งก็ไปเป็นประธานเทคนิคของทางชมบุรีเอฟซีด้วย

ตอนนี้ยังไม่ได้พิจารณาใครหรือยังไม่มีใครอยู่ในใจ
ซึ่งผมคิดว่าสมาคมจะได้มีประกาศเปิดรับสมัคร
ตามขั้นตอนซึ่งเราเคยได้กระทำมา
เพราะถือว่าเป็นมาตรฐานการทำงาน
ใครสนใจเรายินดีที่จะรับสมัคร
สมาคมพร้อมที่จะทำงานกับทุกคน
ที่ตั้งใจอยากจะเข้ามาช่วย พัฒนาวงการกีฬาฟุตบอลไทย
โดยทุกคนที่เข้ามาก็ต้องปฏิบัติตามกฎกติกาของสมาคม

ที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าฝ่ายต่างประเทศ
คุณพาทิศบอกว่าปัจจุบันเขาใช้ ภาษาที่เรียกขาน
นอกจากนี้นะคะนายพาทิศสุภพงศ์ค่ะ
รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ฝ่ายต่างประเทศก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ก็ได้พูดถึงความคืบหน้าของโอกาสที่สามนักเตะของไทย
อย่างธีรสินแดงดาเทียทรบุญมาทัน
และชนะทิพย์สงกระสินจะกลับมาร่วมกับทีมชาติไทย
สู้ศึกอาเซียนคลับ สองพันสิบแปด ปลายปีนี้

วิเซสโกเบยินดีที่จะปล่อยตัวอุ้มเทียทรบุญมาทันมาให้
เนื่องจากว่าสโมสรเขามีนโยบายที่อยากจะผลักดัน
ให้ผู้เล่นในสโมสรได้ติดทีมชาติอยู่แล้ว
ส่วนอีกสองคนกับอีกสองต้นสังกัด
มีภารกิจในการแข่งขันเอลเพอร์เรอร์ครับ
ก็เดี๋ยวจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะปล่อยตัวมาร่วมทำศึกกับทีมชาติไทยหรือเปล่า

เรื่องของอาเซียนครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่มีผลมาก

ใช่แล้วก็ตอนนี้หลายคนก็บอกว่าเอายังไงให้ได้แชมป์อาเซียนคลับก่อนแล้วกัน
หลังจากในเอเชียนเกมทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เดี๋ยวก็ต้องติดตามต่อนะครับเรื่องของอาเซียนครับ
หลายคนก็มองว่ารายการนี้เราจำเป็นต้องให้ความสำคัญมากน้อยแค่ไหน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในทุกรายการสมาคมฟุตบอลเองก็ให้ความสำคัญอยู่แล้วนะครับ